จูงรถจักรยานจักรยานไฟฟ้า
แล้วท่านเสียหลักไปชนเอาชานบ้าน
ซึ่งจริงชาวบ้านชานบ้านมันเคยพังถล่มมาแล้ว

มันทำให้ประตูกับส่วนที่เหลือหล่นลงมาทับคุณป้าครับ

อ้าว โอ้โหแล้วจะพาท่านออกมายังไงเนี่ย อืม ค่ะ
กู้ภัยไปช่วยเหลือนางอำพันธ์แสงบุญอายุห้าสิบแปดปี

ติดอยู่ใต้กองไม้ออกเองไม่ได้
ตอนแรกไม่เห็นแม้กระทั่งผู้บาดเจ็บนะว่าอยู่ตรงไหน
แต่พอตะโกนเรียกอ้าวป้าตอบรับได้
ตอบรับได้พอจะหาจุดได้แล้วค่อยตามเสียงไป

เพราะว่าเดี๋ยวมันถล่มลงมาอีกอะ ครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ชั้นเดียว บ้านบ้านเก่าอะ
ยกพื้นสูงครับปลูกอยู่ท้ายซอยเมืองแก้ว
ตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังบ้านเนี่ยนะฮะก็ยังปกติดีแต่หน้าบ้านเนี่ยมันมีนอกชาน
พังลงมาประตูบ้านก็พังลงมาทับขาของป้าอำพันธ์อยู่
หลังจากเอาตัวป้าออกมาได้นะครับก็มีอะไรบ้าง
ศีรษะท่านแตกลำตัวฟกช้ำจากแรงกระแทก

สอบถามป้าอำพันธ์นะครับท่านก็ตอบโต้ได้
ท่านเล่าบอกว่าท่านอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ก่อนเกิดเหตุกำลังจูงจักรยานไฟฟ้าออกจะออกไปนอกบ้าน
แต่ไปเสียหลักพุ่งชนเสานอกชาน
ทำให้พื้นกระดานกับประตูเนี่ยที่มันยังเหลืออยู่ไม่พังลงมา

ป้ามันถล่มมายังไงอะ มันลงมัน บ้านนะช่วงประตูอะท้าย
ไปตรวจครับขาแกอยู่ ตอนแรกหาไม่เจอหรอกเห็นขาแกออกมา ก็เลยตะโกนเรียกแกบอกว่า
ถูกต้องประตูช่วงประตูบานประตูวางแล้ว
ที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงครับสภาพ บ้านเขา
ชานบ้านอะมันผูกใช่ไหมชานบ้านมันผูกอยู่แล้วแล้ว
เห็นรับแจ้งจากคนเจ็บว่าขี่จักรยานไฟฟ้าไปชนเสาบ้านแล้วมัน คว่ำลงมาเลย
ตอนนี้คุณป้าผู้ได้รับบาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพรินซ์นะครับ
เนื่องจากศีรษะแตกเย็บห้าเข็มแล้วก็ข้อเท้ามีบาดแผลนะครับ
ผู้สื่อข่าวโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากป้าอำพันธ์
ท่านบอกว่าท่านเป็นแคดดี้อยู่นะเช่าบ้านหลังนี้อยู่คนเดียว
แต่อยู่กับหมากับแมวกว่า สามสิบ ตัว มีหมา สิบสี่ แมว ยี่สิบ ครับ
ก่อนเกิดเหตุท่านเอารถจักรยานไฟฟ้าไปชาร์จแบตเตอรี่ในบ้าน
แล้วรถมันเกิดลื่นไปชนนอกชานที่จริงๆมันพังถล่มมานานแล้ว
ไม่ได้เพิ่งถล่มแต่ทำให้มันทำให้บานประตูนะครับ
ที่ยังค้างอยู่กับนอกชานเนี่ยนะครับที่เหลือมันเลื่อนลงมา
เลื่อนลงมาทับท่านจนได้รับบาดเจ็บตำรวจสภบางแก้วเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
สันนิษฐานว่าสาเหตุที่บ้านพังถล่มอาจจะเกิดจากแรงกระแทกนะครับ
ของจักรยานไฟฟ้าประกอบกับบ้านไม้มันเก่าแล้วนะฮะเก่ามากแล้ว
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะเชิญผู้บาดเจ็บมาสอบปากคำแล้วก็ ให้ข้อมูลนะครับ
หลังจากที่ท่านเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วฮะ ค่ะนะ อุทาหรณ์จากเรื่องนี้ก็คือบ้านที่มีร่องรอยความทรุดโทรมเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังเลยค่ะ นะคะ ครับ